คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไว้นะครับว่าถ้าพูดถึงวันแห่งความรักแล้วดอกไม้เนี่ยเป็นหนึ่งในของแทนใจที่มอบให้กับคนรัก
ราคาดอกไม้ปีนี้บางพื้นที่ราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมเดินผ่านบริเวณแถวๆห้างสรรพสินค้าย่านลาดพร้าวเนี่ย
หนึ่งดอกราคาหน้าห้างนะครับประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท แต่ว่าดอกไม้บางแห่งราคาก็ปรับลดลงก็มีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณสักราคา สองร้อย กว่าบาท สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาปีนี้ปรับตัวลดลงมานะครับ มาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ต้นๆ ก็แล้วแต่แต่ละจุดแต่ละพื้นที่
และอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าพูดถึงตลาดดอกไม้สำคัญ ตลาดปากคลองหลายคนนึกถึงและจะไปหาดอกไม้สวยๆ คัดสรรมอบให้กับคนที่เรารัก
แต่คุณผู้ชมครับ ปีนี้ปากคลองไม่ค่อยคึกคัก ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากว่าตลาดออนไลน์ เราสามารถจะซื้อหาดอกไม้ได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็ตามแต่ สั่งได้ผ่านออนไลน์ แล้วดอกไม้ก็ไปส่งให้จุดหมายปลายทาง นี่แหละครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บรรดาธุรกิจร้านค้าร้านขายดอกไม้นั้น ก็ต้องปรับตัวตามไปด้วยติดตาม
เรื่องนี้พร้อมกันกับคุณมาสิรีกล่อมแก้วครับ หากจะซื้อดอกไม้แน่นอนว่าปากคลองตลาดตลาดค้าส่งดอกไม้สดที่ติดอันดับสี่ของโลก เป็นตัวเลือกที่ใครหลายคนเลือกมาเป็นอันดับแรก
แต่ปีนี้ไม่คึกคักเท่าปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแหล่งขายดอกไม้มีมากขึ้น โดยเฉพาะในช่องทางออนไลน์
ทำให้ยอดขายช่วงวาเลนไทน์ปีนี้ยังคงแตะหลักแสนเหมือนเช่นทุกปีค่ะ
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็เป็นไอเดียจากลูกค้าด้วย ลูกค้าเสนอมาความต้องการแบบไหนยังไง เราก็ตอบสนองไป แต่ปัจจุบันก็จะมีการขายออนไลน์เยอะขึ้นนะคะ

ใช่ ผ่านหน้าเว็บบ้าง
น้ำหนักกับการขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้นในช่วงสามปีที่ผ่านมา
แม้จะลดสัดส่วนการขายหน้าร้านแต่กลับทำให้ยอดขายดีขึ้น
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงร้อยละ สิบห้า ค่ะ
และที่สำคัญมีให้เลือกถึง สี่ สาขาด้วยกันค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นการทำให้ผู้บริโภคนั้นได้มีทางเลือกในการตัดสินใจ
และมีเวลาในการพินิจพิเคราะห์เรื่องของดอกไม้แล้วนะคะ
ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นการสอดรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอีกด้วยค่ะ
ด้วยการจัดสินค้าที่ซื้อง่ายขายคล่อง
อย่างเจ้าตุ๊กตามีตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่ขายง่ายไปเร็ว
คือเราจะทำไว้หน้าร้านด้วยขายหน้าร้านด้วย
เพราะว่าเอ่อเป็นอะไรที่ลูกค้ามาถึงแล้วก็สามารถเลือก
แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปได้เลย
แต่ก็มีบางรายที่เลือกขายผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช้จุดขายด้วยการทำหน้าที่ส่งความรู้สึกให้คนรัก

ทำให้หมดกังวลเรื่องดอกไม้ค้างสต๊อก

เคยขายได้สูงสุดถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศอยากเซอร์ไพรส์แฟน

ไปยืนฉีดอาส่งไปกลิ่นนี้ใช่แบรนด์นี้ไหมคะ
ไปก็ไปให้เสร็จปุ๊บก็มาใส่กล่องให้
แล้วขับไปส่งให้ เออก็ทำ
ชอบค่ะ คือก็ไม่ได้เราทุกครั้งที่ทำให้

ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย ไปจนถึงหลายพันบาท
แต่กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นและวัยทำงาน
ได้รับการจัดอันดับจากเว็บไซต์ชื่อดัง
ให้เป็นหนึ่งในร้านดอกไม้ออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในปีนี้ค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน